คุณผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวของน้องอเล็กซ์

ที่ประสบเหตุพลัดตกลงมาจากที่พักชั้นสี่ย่านรามคำแหง

ท่ามกลางความโศกเศร้าที่เกิดขึ้น
ไปติดตามจากรายงานของคุณพัชรวรินพัชรประพานันท์ครับ
หัวอกของผู้เป็นแม่ที่ร้องไห้จนแทบขาดใจ
หลังสูญเสียลูกชายอันเป็นที่รักอย่างไม่มีวันกลับ
จากเหตุการณ์เด็กชายคณัชชาวริกกี้โบเรล

ประสบอุบัติเหตุพลัดตกตึกชั้นสี่ย่านรามคำแหง

เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา

ส่วนพี่อีกสามคนบาดเจ็บสาหัส
พิธีชาปนกิจศพน้องอเล็กซ์ที่วัดจันทวงสาราม
หรือวัดกลางย่านลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร

โดยแขกที่มาร่วมงานมีทั้งคุณครู
และนักเรียนโรงเรียนไขศรีปราโมทอนุสร
ญาติฝั่งแม่และญาติชาวต่างชาติฝั่งพ่อ
แม้กระทั่งพี่สาวต่างมันดาของน้องอเล็กซ์

ได้รำให้ตลอดเวลาระหว่างส่งน้องชาย
ด้านนางรัตนาประกายแก้วคุณยายของน้องอเล็ก

ตอนนี้อโหสิกรรมให้ทุกคน

ขอขออโหสิให้น้องอเล็กจะได้ขึ้นสวรรค์

อยากบอกอะไรกับน้องเป็นครั้งสุดท้ายไหมคะถ้าน้องได้ยินอยู่เขาก็จะห่วงอะไรอย่างเงี้ย

ส่วนเรื่องการบาดเจ็บของเด็กอีกสามคน

ล่าสุดได้เข้าเยี่ยมลูกทั้งสามคนแล้ว

เด็กไม่ได้กลัวพ่ออย่างที่เป็นกระแส
ส่วนนายมาเชลได้เข้ารูปหัวลูก
กล่อมลูกให้หายบาดเจ็บโดยเร็ว
พวกเขาไม่ได้พูดยัง
Luca hug me, and Nonda just do just like the machine. คือ ตอนนี้น้องเขายังพูดได้เล็กน้อยอะค่ะ เนื่องจากยังไอ้นี่อยู่ แต่เมื่อวานที่น้องๆบางคนอาจจะได้คลิปไปที่ว่าเอ่อเขาเจอคุณพ่อลูก้าอะไรเงี้ยเขาเจอคุณพ่อครั้ง But

บาลที่โรงพยาบาลเป็นเป็นพยานได้แล้วก็น้อง
บอกว่าเจ็บแล้วก็คุณพ่อเขาก็ร้องเพลงกล่อมพี่เอามือลูบ
เพราะว่าพี่สาวเขาเอาตุ๊กตามีมาฝากน้อง

แขกที่มาร่วมงานส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ

ของนายมาเชลที่มาร่วมแสดงความเสียใจ

เพื่อนครูที่เคยสอนโรงเรียนเดียวกันกับนายมาเชล
เปิดเผยว่าหลังทราบข่าวตกใจมาก
ตั้งใจมาส่งลูกชายของเพื่อน
แต่ก่อนหน้านี้ได้ยินกระแสข่าวว่า
เด็กกลัวนายมาเชลจึงขอยืนยันว่า

เคยเห็นช่วงที่นายมาเชลเลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดี

นายมาเชลก็ยังเป็นที่รักของเด็กเช่นกัน
มาซี่เขาเป็นครูที่ใจดีมาก

จะวิ่งติดตามเขาเขาไม่ว่าเขาจะเดินไปไหน

และเขาเองจะเป็นคนที่ชอบเต้นร้องเพลง
คือกอดเด็กก็คือเหมือนเป็นพ่อหนึ่งคนของเด็กทุกคนเลย

เราเห็นเราซึ้งที่ว่าเด็กสามารถรัก

แต่รักได้เหมือนพ่อเขาก็จะมีนามว่าปาปามาซี่

ซึ่งเขาไม่มีคำว่าแบบดุโหดร้าย

เด็กก็จะชอบมากเลยนิสัยของเขา
ทีมข่าวสอบถามนายอีทประกายแก้วตาของเด็กทราบว่า
วันนี้ยังไม่มีข้อสรุปเป็นทางการว่า
จะเก็บอัฐิไว้หรือนำไปลอยอังคาร
โดยต้องปรึกษากันกับทางครอบครัวอีกครั้ง
วิชัยแป้นจันลาถ่ายภาพ พัชรวรินทร์พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน